ท่านผู้ชมครับดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ

หลงรักมวยไทยมากเขาก็เลยไปศักไว้ที่แขนเอาไว้นะฮะ

แต่ช่างศักดิ์เนี่ยไปเข้าใจผิดหรือเปล่าคือไปศักดิ์คอละครัง

อ่าเขาก็โพสต์ภาพเนี้ยลงไอจีส่วนตัว

นะพร้อมกับแคปชั่นมวยไทย
แล้วก็โชว์ที่แขนเห็นไหม
นะถ้าแคปชั่นเนี่ยคือมวยไทยภาษาอังกฤษ

แต่ที่แขนเขาเนี่ยเขาตั้งใจที่จะศักดิ์เป็นภาษาไทย
เป็นมวยไทยที่ใช้คอระคัง
ซึ่งความหมายมันคือมันออกเสียงแล้วมันไม่มันไม่ได้อะ

ทางแฟนคลับทั้งโดยเฉพาะคนไทยนะฮะ
หรือว่าชาวต่างชาติที่เข้าใจภาษาไทยเนี่ย
เขาก็ส่งอีโมจิไปทักทวงว่ามันไม่ใช่แล้วจิมมี่

จิมมี่นี่เขาดังนะเขาเป็นคิกบ็อกเซอร์
มวยไทยชาวฝรั่งเศสอายุยี่สิบหกนะฮะ
แชมป์โลกมวยไทยหลายสถาบันเพิ่งคว้าแชมป์สนามมวยลุมพินีด้วย

แล้วใส่นวมมาเหลือแค่คำว่ามวยที่เป็นคอละครั้งด้วย
อ่านี่ฮะทาง พอมีคนเข้าไปอธิบายเข้าใจเนี่ย

แล้วก็ได้โพสต์ชี้แจงบอกว่าผมสักมวยไทยที่แขน
คำว่ามวยไทยนะที่แขน
เพราะรักมวยไทยแต่มันเกิดความผิดพลาดที่ช่างศักดิ์
เดี๋ยวจะรีบแก้ไขกราบขออภัยชาวไทยทุกท่าน

ใช่คือเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครกดจิมมี่หรอก

คนน่าจะโกรธช่างศักดิ์มากกว่าว่าคิดอะไรอยู่

ไม่รู้เหมือนกันนี่อยู่ที่กลวิธีในการแก้ไขของเขาอะนะ